กับการหาปลานะคะเมื่อยี่สิบแปดสิงหาคมที่จังหวัดกาลสินคือมีแม่ลูกคู่หนึ่งก็ออกไปหาปลา
แต่ว่าในน้ำเนี่ยมันมีผักตบชาวาค่อนข้างเยอะแล้วเกาะกันเป็นกอเป็นกอเขาก็พยายามจะเอาไม้ไผ่ดันดันดันดันเนี่ยผักตบแบบนี้ค่ะ
แล้วน้ำข้างใต้เนี่ยมันเชี่ยวแล้วมันเหมือนน้ำวนน้ำดูด แม่ลูกตกลงไปในน้ำทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เธอเนี่ยนะตัวลูกเนี่ยก็พยายามจะสวดมนต์ว่ายังไม่อยากตายยังไม่อยากตายก็พยายามคว้าอะไรเอาไว้ได้ อ่า โอ้โห
มือนึงคว้าไว้ได้มือนึงพยายามจะช่วยแม่แต่ช่วยไม่ทันแม่จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเลยผ่านไปสามวันเพิ่งพบศพแม่วันนี้นะคะกู้ภัยนำร่างของนางจันผลประดิษฐ์หรือยายจันอายุเจ็ดสิบหกปีขึ้นมาจากกอผักตบชวานะคะอยู่กลางลำน้ำเปล่าห่างจากฝายกั้นน้ำลำน้ำเปล่าบ้านดอนสนวนตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ค่ะก็ห่างไปประมาณสองกิโลได้ เป็นจุดที่ยายจันจมน้ำหายไปนะคะประมาณ
เราไปที่งานศพของยายจันทร์ วันนี้ทางครอบครัวทำพิธีฌาปนกิจศพบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ ยายจันเป็นที่รักของทุกคน
ญาติญาติก็จุดทูปบอกลายยายจันทร์ให้หลับให้สบายไม่ต้องห่วงลูกหลานข้างหลังนะคะ
ทีมข่าวคุยกับลูกสาวคนที่สามของยายจันทร์ นางกนกนวลทองนอกอายุสี่สิบหก
ลูกสาวคนนี้คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ช่วงสาย ยี่สิบแปด สิงหาคม
กับแม่ไปหาปลาที่บริเวณฝ่ายกั้นน้ำก็หาปลากันตรงนี้เป็นประจำค่ะ
ครับแต่วันนั้นเนี่ยก็ผักตบชาวาเกาะกันเป็นกลุ่มหนามาก
จนเหมือนกับเหยียบเดินได้เลยอะค่ะเธอกับแม่ก็ใช้ไม้ไผ่พยายามดันดันดัน
ก็ผักตบชาวาออกไปเปิดทางน้ำแต่กระแสน้ำด้านล่างไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลวน
ดูดเธอกับแม่จมลงไปในน้ำเธอก็พยายามเอื้อมมือไปช่วยแม่
แต่ช่วยไม่ทันเพราะเธอเองก็ถูกกระแสน้ำดูดลงไป
เธอก็พยายามตั้งสตินึกถึงพ่อปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าคอยดูแลฝ่ายกั้นน้ำแห่งนี้เธอก็พยายามนึกในใจนะคะ
พ่อปู่ลูกยังไม่อยากตายลูกมาทำมาหากินไม่ได้มาลบหลู่ช่วยลูกด้วย
บอกว่าจังหวะนั้นนะคะเหมือนเธอดีดขึ้นมาจากน้ำ
เกาะกับไม้เอาไว้ได้พยายามจะช่วยแม่มองหาแม่
แต่เธอเห็นแม่จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา เธอบอกตกใจมากนะคะ ครับ
เสียใจที่ช่วยแม่เอาไว้ไม่ทัน ก่อนหน้านี้เธอฝันเหมือนกับเป็นลาง
ฝันเห็นว่าแม่ ไปอยู่กับ พ่อที่ตายไปแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางร้าย
นี่ค่ะแล้วช่วงที่แม่จมน้ำหายไปเนี่ย เหมือนกับวิญญาณแม่ไปหาญาติด้วยนะ
สภาพเนื้อตัวเปียกปอนเลยนะคะ ไปบอกว่าอยากขึ้นจากน้ำครับ
แต่หาทางขึ้นไม่ได้ มันมืดไปหมด วันรุ่งขึ้นญาติคนนั้นนะคะ
เล่าให้เธอฟังว่าเนี่ยฝันแบบนี้
บอกว่าเราอยากขึ้นหลาย แต่ว่าวันนี้ผู้ซอยเราได้
เราไม่รู้จักมอง มันมืดแล้วว่ะ นี่สิร้อยน้ำเขาฟัง
สิว่ายน้ำเขาฟังออกจากพักกระตุกสิลอยว่ายน้ำเขาฟัง

ดูดไปหน้าฝ่าย มันไหลมาแล้วมันตีกลับ
ดูดดูดดูดดูดแล้วก็หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนเลย
แป๊บเดียว มันดูดเข้าไปเลย

ตอนนั้นก็ซอยเหลือแม่อยู่แต่วันซอยบ่ได้บัดที่นี่เจ้า
ของก็ถือดูดถือน้ำพัดลงคือกันโผล่ขึ้นโผล่ลงโผล่ขึ้นโผล่ลง
ทีมข่าวได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะ
ผู้ใหญ่นรงก็พาทีมข่าวไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็พาไปดูสารปู่ตาหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อปู่
เป็นสารที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างตามความเชื่อค่ะ
ว่าช่วยดูแลคุ้มครองให้ลูกหลานปลอดภัย
ซึ่งก็อยู่ข้างฝ่ายกั้นน้ำใกล้กับจุดที่พบศพยายจันทร์พอดีนะคะ

ก็ผู้ใหญ่บอกว่าเชื่อว่าที่ตัวลูกสาวของยายจันทร์รอดชีวิตมาได้
เพราะพ่อปู่ช่วยไว้ตามคำขอที่นึกระหว่างจมน้ำ

รวมถึงที่เจ้าหน้าที่งมหาร่างยายจันเจอ
ก็เพราะพ่อปู่น่าจะช่วยชี้ทาง
ตามคำบนบานบอกกล่าวพ่อปู่
ว่าถ้าเจอเนี่ยนะจะถวายผลไม้เหล้าขาวน้ำแดงผ้าแพร่และบุหรี่
จากนี้นะคะกู้ภัยบอกว่าเห็นคนเหมือนคนชรา

มายืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่อะค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยว่าเป็นพ่อปู่แน่เลย
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงาย
แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สถานที่ศาลแห่งนี้เป็นเป็นศาลปู่ที่ลูกหลานชาวคุ้มเขานับถือว่า
ท่านคอยปกปักรักษาที่นี่ ที่ลำน้ำแห่งนี้ตลอดทั้งหน้าจุดนี้
ก็เลยมีการบนบานขอในสิ่ง ต่างๆเช่นขอให้ อย่างเช่นตัวอย่างสุดท้าย
ขอให้ค้นหาศพของคุณยายให้เจอ
ซึ่งก็เป็นเป็นจริงอย่างที่เราบนบานไว้ที่ขอไว้
แล้วก็เจอคุณยายจริงเจอร่างคุณยายจริง
อาจจะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
แต่มันสำเร็จได้ตามที่เขาขอ
ขอว่าให้รอดชีวิตขอให้เจอคุณยาย
มันก็เป็นดั่งที่เขาขอจริง
ทีนี้ ชาวบ้านบริเวณนี้หรือใกล้เคียงเขาก็เลยศรัทธา
ว่า สารปู่ตานี่ท่านได้อยู่ตรงนี้แล้ว
เพื่อปกปักรักษาพี่น้องที่มาที่มามามาที่นี่นะครับ
หลังเกิดเหตุค่ะทางเทศบาลตำบลหลุบ
ประกาศเตือนนะคะว่าใครจะออกไปหาปลา
หรือว่าจะไปเล่นน้ำในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ช่วงนี้ฝนตกค่ะแล้วก็ฝนตกหนักด้วย
กระแสน้ำไหลเชี่ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ